ข่าวเย็นวันนี้ไปดูเรื่องข่าวเศร้าเลยค่ะนะคะของสามีภรรยา
คือสองสามีเนี่ยก็ขี่ซาเล้งขายส้มตำรถส้มตำ
แต่ปรากฏว่าไปเจอกับรถยนต์ที่ขับมาด้วย
ความเร็วแล้วพุ่งชนค่ะมีเสียชีวิตหนึ่ง
บาดเจ็บสาหัสหนึ่งค่ะงานนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะคือได้ยินเสียงชนไม่อยากจะจินตนาการเลยค่ะ
แล้วถ้าเราดูในกล้องวงจรปิดคุณนัทพงศ์ รถมาช้า
เนี่ยรถขายของอะค่ะเนี่ยค่ะ

มาอย่างเร็วเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ชนกันนะคะ
คือสามีเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยทีมแพทย์ต้องปั๊มหัวใจยื้อชีวิตถึงจะนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่นางสาวสุภาวดีแก้วลานอายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยาเสียชีวิตคาที่ค่ะ ครับ
สามีเจ็บสาหัสภรรยาเสียชีวิต
แล้วรถคันนี้เนี่ยนะคะก็หลบหนีไปแต่ว่าป้ายทะเบียนหล่นอยู่ค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยทำให้ตามตัวได้นี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นรถสีดำเนี่ยขับสายไปมา
แล้วหลังชนก็เห็นคนขับจอดลงมาดูแล้วหลังจากนั้นก็หลบหนีไปค่ะ
ญาติของสองสามีภรรยานะคะนางสาววีรนันฝากถึงคนขับรถ
บอกขอให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยไม่ได้เรียกร้องอะไร
ขอให้พูดคุยกันไม่ใช่หนีไปแบบนี้
ล่าสุดวันนี้ค่ะ พันธุ์ตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย
ภูมิกับสพเมืองพัทยาบอกว่าไปตรวจสอบแล้ว
ไปตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุแล้ว
แล้วก็รู้แล้วนะคะว่าเจ้าของเป็นใครนะคะ
นายสกลเกียรติกุลอายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าของ
ให้มาสอบสวนนี่ค่ะป้ายทะเบียนที่มันตกอยู่
อันนี้ก็เลยทำให้ตามตัวได้เลยนายสกลว่ายังไง
สกลบอกยอมรับเป็นคนขับจริงค่ะในคืนนั้น
แต่ว่าตกใจก็เลยไม่ได้จอดดู
คืนนั้นไม่ได้ดื่มสุราด้วยค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
อันนี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทยานะคะ